ยังคงอยู่ในเรื่องของคนคุ้มครั่งอยู่คุณผู้ชม

ลูกชายเขาบาดเจ็บจากการไปชกกระจก
เขาเคยพาลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลของรัฐในการใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาฟรี

วันต่อมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดใช่ไหมฮะ
เขาพาลูกเข้าไปรักษาต่อในโรงพยาบาลเอกชน
โรงพยาบาลถามหาใบส่งตัวก็ไม่มี

ถามหน่อยดิว่าคุณจะใช้คำพูดอย่างนี้กับพวกผมได้ยังไง
ผมมาใช้สิทธิ์ประกันทั่วหน้า ขอให้

เนี่ยต้องจ่ายเลยสองสามพันบาท
ไม่มีก็ไปหาคลินิกที่อื่นรักษาผม

สถานพยาบาลควร
พูดอย่างนี้หรือไม่
จุดที่ทำให้คุณพ่อคนนี้สติหลุด

ถ้าไม่มีก็ไปหาที่อื่นรักษา

ก็เลยเป็นภาพตามที่คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้ว

อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมกำลัง
พูดเสียงดังอารวาสลั่นโรงพยาบาล

โรงพยาบาลเพชรเวศย่านครองตัน

จากการชกกระจกไปรักษาสิทธิ์
แล้วก็ใช้สิทธิ์เรื่องของบัตรทอง
หรือว่าบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้า
เขาบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดีใส่ถ้าไม่มีเงินจ่ายไปรักษาที่อื่น
แล้วเขาก็เลยสุดท้ายต้องเดินเชิญตัวออกไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก
แล้วก็อธิบายทำความเข้าใจกันยกใหญ่
ทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามไปถามพยาบาลอาวุโสคนหนึ่งของโรงพยาบาลเพชรเวศ
ได้ใจความมาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายสองของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นวันหยุดด้วยมันตรงกับวันมาคบูชา นะฮะผู้ชายในภาพเนี่ยพาลูกชายที่บาดเจ็บ
จากการที่เป็นแผลจากการชกกระจกมานะต้องการจะล้างแผลโดยใช้สิทธิ์บัตรทอง
แต่เขาไม่มีใบส่งตัวมาพอไม่มีใบส่งตัวมาก็เลยขอบัตรประชาชน
ไปตรวจสอบประวัติหน่อยเห็นในประวัติคือก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง
ก็คือยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะมีการพาคนเจ็บนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลประมาธิบดี
โดยใช้สิทธิ์บัตรทองด้วยเหตุฉุกเฉินนะโรงพยาบาลก็รักษาให้ฟรีตามสิทธิ์
เสร็จแล้ววันที่ยี่สิบหกก็เลยไปล้างแผลที่โรงพยาบาลเพชรเวศนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันต้องเป็นไปตามกระบวนการคือ
คุณพ่อเนี่ยต้องมีใบส่งตัวมา จากโรงพยาบาลแรกที่คุณพ่อไปก่อน ค่ะ
แต่ไม่มีมาถ้าไม่มีมาเนี่ยตามกระบวนการมันต้องเสียเงินเอง
แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าคุณพ่อเขาบอกว่าก็มีคนพูดไม่ดีใส่เขา
ไล่เข้าไปรักษาที่อื่นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามภาพ
ไปฟังพยาบาลเขาอธิบายหน่อยนะฮะ
อ๋อ มีแต่ยามา
ก็บอกว่าถ้ามาที่นี่ ก็จะรักษาได้
โดยที่ต้องเอาหนังสือส่งตัวมาแล้วก็ต้องเสียเงิน

พอได้ยินว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเขาก็โมโห
เนาะคนคนไม่มีสตังค์บาทหนึ่งก็สำคัญมาก
ขณะที่ที่พ่อเขาเสียงดังอยู่ข้างนอกเนี่ยข้างใน
ก็ทำแผลให้คนไข้เสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรลูก พ่อเขาเข้าใจผิดหรือว่ายังไงคะเขาเขาเห็นที่แบบว่าที่พ่อเขาบอก
ว่าแบบเหมือนแบบเหมือนเข้าใจผิดว่าเราจะเก็บเงินเพราะเป็นเคสแบบทำร้ายตัวเองมา คือสามสิบบาทเนี่ยถึงจะทำร้ายร่างกายตัวเองถึงจะอะไรเนี่ยรักษาได้ทุกสิทธิ์ยกเว้นอย่างเดียวคือพรบ นะคะ ค่ะ
คุณพยาบาลก็ยังบอกต่อนะแม้ตอนแรกคนเจ็บจะมาแบบไม่ได้เช็คสิทธิ์มาก่อนเนี่ยนะฮะ

สิทธิ์ว่าเป็นบัตรทองเนี่ยก็รักษาให้ฟรีไม่ได้คิดเงิน
ก็จนหายแหละเพราะคนเจ็บต้องกลับมาล้างแผลอยู่จนกว่าจะดีขึ้น
ส่วนเหตุผลที่คุณพ่อโวยวายก็ไม่ได้ทำร้ายใครหรอกนะ
หลังจากที่ทางโรงพยาบาลชี้แจงกันไปก็เข้าใจกันก็ใจเย็นลงแล้วก็กลับมา
ก็กลับมาที่โรงพยาบาลอีกนะแล้วก็รักษากันกันต่อสุดท้ายก็กลับบ้านไปเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไร
ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์วิเชียรศรีนวกุลทางด้านของผอโรงพยาบาลเพชรเวชก็บอกว่า
โรงพยาบาลเพชรเวศเนี่ยเพิ่งจะเข้าร่วมเป็นสถานพยาบาลรับส่งตัวต่อ
กระบวนการอาจจะติดขัดบ้างนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคงจะเกิดจากการสื่อสารทำให้เข้าใจผิดกันนะฮะ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเดี๋ยวจะมีการเรียกประชุมแก้ไขปัญหาเรื่องของการส่งต่อตัวแบบนี้
ในกรณีที่มีการส่งตัวมาแล้วก็ไม่มีใบส่งตัวจะได้แก้ปัญหาต่อนะฮะเดี๋ยวจะมีการเรียกประชุมกันด่วนวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ยังไงแล้วก็ต้องสื่อสารกันให้เข้าใจกันทุกฝ่ายเนอะ